จำเรื่องของพญาบึ้งได้ไหม

ชาวบ้านเขาไปขอโชคขอลาบ
จากรังของพญาบึ้งกันอีกแล้ว
นี่ นี่คือรังมันนะคะ
รังมันใหญ่เนอะปากรังมันใหญ่มากเลย

เขาบอกว่าเขาไปสังเกตอยู่ว่า
บริเวณตรงนี้มันมีรูคล้ายกับรูของรังพญาบึ้ง
ที่มันไปทำรังอยู่ใต้โขดหิน
แล้วยังมีลักษณะคือ
ปากรูเนี่ยหันไปทางทิศตะวันออก
เรียกได้ว่าเป็นลักษณะตามตำราโบราณ

นำพวกดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็ของเส้นไหว้ต่าง

เพื่อจะขอโชคขอลาบตามความเชื่อนั่นแหละ
จากการสอบถามค่ะนายสหนุรัฐ อุทัยคำ
อายุห้าสิบเอ็ดปีเขาเป็นคนพบกับรูพญาบึ้งคนแรกเลยนะ

ช่วงวันหยุดเนี่ยได้พาลูกไปเที่ยวเล่นที่น้ำตกลาดค่า
อยู่ที่ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งค่ะ
แล้วขณะที่กำลังเดินกินลมชมวิวอยู่นั้น
เขาก็ได้ไปพบกับรังพญาบึ้งโดยบังเอิญ

ก็เลยเข้าไปดูดูใกล้หน่อยซิ
แล้วก็พบว่าเฮ้ยรังพญาบึ้งเนี่ย
มันตรงกับตำราโบราณทุกประการเลย

ชาวบ้านทราบข่าวก็เลยพากันมาแหละจ้
ก็กลับไปบอกเพื่อนบ้านนะเนาะเพื่อน
พื่อนนี่ฉันไปเห็นรังพญาบึ้ง
ก็เดินทางมาขอโชคขอลาบกันเยอะแยะแบบที่เห็น

จากนั้นชาวบ้านก็มีการทำพิธีตามความเชื่อด้วยนะคะ

้วนกระดาษลงไปในรังพญาบึ้ง
แล้วก็จุดทูบเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ

ตามศาสตร์ความเชื่อโบราณ

มันเป็นยังไงข้างในมันเขียนข้อความไว้ใช่ไหมคะ?

เออชาวบ้านเขาจะเขียนตัวเลขลงไปในม้วนกระดาษ

พญาบึ้งที่เขาว่าเป็นสัตว์นำโชคเนี่ย
เขาจะเหมือนแบบคาบกระดาษม้วนออกมาเนี่ย

เหมือนแมงมุมยักษ์อะเหมือนแมงมุมมีขนอะ

เขาก็ เดิน เดินออกมาทิ้งอะ ไว้ ในรังมันอะ

ให้กับชาวบ้านที่เขาไปทำพิธีกันมากนะคะ

หันไปทางทิศตะวันออกพอดี

แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อ

ดูแล้วเราก็ต้องใช้วิจารณญาณ